คุณผู้ชมงานเดียวกันเนี่ยแหละค่ะเมื่อสักครู่เห็นแว๊บไหมคะ

งานนี้นะคุณผู้ชมเขามาออกงานคู่กับไฮโซน้ำหวาน
ถ้าย้อนกลับไปจำได้ไหมเขาเคยมีเรื่องราวคุณไฮโซแชมป์

ใช่ไฮโซแชมป์เนี่ยตอนนั้นเป็นแฟนกับคุณน้ำหวาน

ใช่นะคะตอนนั้นมีข่าวถึงขั้นเลือดตกยางออกเลยคุณผู้ชม
แล้วก็ขึ้นโรงขึ้นศาลเป็นข่าวใหญ่โตค่ะ

ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นการทำร้ายร่างกายจากคู่กรณีนั่นแหละค่ะ
เรื่องราวก็มีการใช้กฎหมายนะคะ
ก็ยังคดีก็ยังต่อสู้กันอยู่ตอนนี้นะคะ

ฝ่ายสาวน้ำหวานตอนนี้อย่างที่ทราบกัน

แล้วยังไงล่ะน้ำหวานจะกลับมาเป็นเพื่อนกับพี่รัศมีแขหรือเปล่า?

ก็ภาพบนเวทีนะคะก็คุณน้ำหวานนะคะ
แล้วก็คุณรัศมีแขกก็คือออกงานเดียวกันเลยนะคะ
ซึ่งทั้งคู่ก็ร่วมงานกันได้แบบเหมือนเดิมเลยนะคะ

มันจะมีอะไรติดใจบาดมังอะไรกันหรือเปล่าค่ะ

ว่าตอนนี้ทุกอย่างจบด้วยดีนะคะ
กับรัศมีแขก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องราวที่ผ่านมา

ระหว่างหนูกับพี่แขคือจริงๆเราคุยกันอยู่แล้ว

เขาเรียกว่าอะไรอะคือมันไม่ได้เกี่ยวกับหนูโดยตรงอะไรอย่างเงี้ย
ในการร่วมงานหนูว่ามันก็ปกติ
อย่างที่บอกค่ะเราเจอกันแล้วก็สวัสดีเขา
ก็คือเราก็มีการคุยกันอยู่แล้วก็เลยไม่ได้เกรงอะไรมากมันไม่มีคำพูดไหนแต่หมายถึงว่าเวลาเราเจอกันแล้วเราแบบเอ้ยสบายดีไหมเป็นไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเอง ค่ะซึ่งจริงๆพี่นักข่าว
อยากสัมภาษณ์คุณรัศมีแขนนะคะแต่ว่าเขาติดภารกิจ
เพื่อนมาเชียร์เยอะนะคะก็เลยแบบว่าเฟสไปอีกฝั่งนึงนะคะนี่ไงคุณรัศมีแขกก็มานะคะก็เพื่อนกัน
นะคะ วงการเดียวกันยังไงก็ยังรักกันดีเหมือนเดิมค่ะ อืม ใช่ค่ะอืม ใช่ค่ะ ก็อยากให้เป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมเนาะคู่นี้เนาะ คุณผู้ช่ มค่ะ ใช